ความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะ ความรู้สึก

ตื่นตั้งแต่ตีไหน
เอ อ เออมาเตรียม งานเออ

คือ ทางคุณแม่เมย์ครับที่เขาเป็นเจ้าของเป็นคล้ายๆว่าแบบเป็นหุ้นส่วนของที่นี่
ครับเขาก็เหมือนกับเรารู้จักกันอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแบบว่าชวนเรามาดูอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกชอบที่นี่ด้วย อืม
จริงๆคุณแม่เมย์เขาพาไปดูหลายที่เหมือนกันนะครับ คือเราเราก็จริง ๆ เราก็นึก

ก็แม่เมย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบ
เต็มที่มากพาเราไปแบบไปหลายที่อะครับดูจนเรารู้สึก
เออเราเราชอบที่นี่ครับ เป็นไงคะที่ออกมาวันนี้แบบโหบรรยากาศดีมากด้วย ข้างนอกแบบลมเย็นสบาย ชอบพี่โทนี่กับพี่แก้วเป็น ดีไหมครับ ชอบไหมครับ
ค่ะอืม ดีนะครับเหมือนกับคือเราเรามาที่นี่ก่อนหน้านี้
สักประมาณเอ่อสามสี่วันสามสี่วัน อากาศจะเย็น
กว่านี้ครับแต่ว่าวันนี้เริ่มเริ่มร้อนขึ้นก็แอบเสียดายนิดนึง
เพราะว่าจริงๆช่วงที่อากาศเย็นก็คือเหมือนกับข้างนอก
ก็เย็นอะไรเงี้ย อืม อ่าเห็นไหม มีอะไรยังไงบ้าง อะงานพิธีตอนเช้า มีอะไรยังไงบ้างผู้ใหญ่มาดูอบอุ่น ครับ

เป็นตามประเพณีไทยใช่ไหม
ใช่เราเราก็จัดแบบไทยๆครับแต่ก็
อาจจะมีลดทอนแบบพิธีกรรมอะไรหลายๆอย่างออกไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนมอบของคุณแม่พี่โทนี่ให้อะไรเป็นขวัญถุงคะ ก็เอ่อ
ก็ตามที่เห็นแหละครับ ครับ
ชะเง้อดูนะ แอบชะเง้อดูแอบชะเง้อดู อ๋อครับครับ

ทำไมเราถึงเลือกที่มอบต้นไม้ต้นพยุงใช่ไหมคะให้
ใช่ครับ จริงๆแรกเริ่มเป็นไอเดียของคุณแม่เมย์
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราชอบไอเดียนี้
เพราะว่าเหมือนเราคุยกันว่าเมื่อหม้อเสร็จแล้วเราจะไปปลูกด้วยกันที่เขาใหญ่
เพื่อ วันหนึ่งเราเราจดจำได้ว่าเราเคยแบบมี การปลูกต้นไม้ต้นนี้ด้วยกัน
เผื่ออนาคตมันโตไปเราจะไปดูอะไรอย่างเงี้ย

เออมันเติบโตอะไร เงี้ยครับ มัน มีความหมายที่ดีด้วยนะใช่ไหมคะชื่อต้นไม้ ก็
จริงๆเราก็เลือกเป็นไม้ใหญ่ครับเป็นเป็นไม้ที่ยืนต้นไม้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ
ก็หวังว่าเราจะเห็นมันโตอะไรเงี้ยครับ อืมนะ หลังจากวันนี้ค่ะคือด้วยความที่อ่า
ด้วยความว่าแบบเราใช้ชีวิตแบบลุยๆมาเราวางแผนยังไง
วางแผน ชีวิตคู่อะไรอย่างนี้
หนูว่าคือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีกา
วางแผนอะไรขนาดนั้นเนาะมันหนูว่ามัน
คงเหมือนเดิมแหละค่ะเป็นเป็นแบบที่เราเคยเป็นมา แก๊ง
ก็ มีบ้าง
หมายถึงว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเหรอ ธุรกิจหรืออะไรยังไงคะ เป็น เป็น ไม่ใช่ธุรกิจหรอกค่ะ

แล้วก็อาจจะเน้น เน้นเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นฟาร์มเป็นสวนแบบอะไรยังไงคะแบบเป็นของเป็นแบบสัตว์หรือเป็นต้นไม้หรือ
เป็นอะไรอย่างนี้ อ๋อคือโอ้
คุยกันยาวนะครับเรื่องเนี้ย เออจริง
คือเราเราเราเอ่อเราสนใจวิธีการทำการเกษตรแบบผสมผสานครับ

ซึ่งมันไม่ใช่การเกษตรที่เพื่อเพื่อเพื่อเป็นธุรกิจครับ
แต่เป็นเพื่อกินเพราะว่าเรา เราเป็นวี แกนกัน อ๋อใช้เอง
หมายถึงว่าเราเราไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์กันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากลองเหมือนกับเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบ อย่าง ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนไลฟ์สไตล์เราอาจจะไป camping เยอะ
ไปเที่ยวเยอะ ตอนนี้ไลฟ์สไตล์เราก็มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึงก็คือการแบบนี้

กินข้าวโพดไปปลูกข้าวโพดอะไรเงี้ยฮะ

แต่ว่าแบบความแบบ ใช่คนก็

ก็เริ่มแบบ เฮ้ย ทำไมอะจะแต่งงาน แล้วทำไมตัดผมสั้นอะไร เอ้ยจะ แต่งงาน อ่า
เราก็รู้สึกว่าแบบจริงเราก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสเรื่องงานแต่งขนาดนั้น
เพราะว่าเราก็คิดว่ามันเป็นวันวันหนึ่งแหละที่มันแบบเออก็จัดขึ้นมาเพื่อให้คนได้รับรู้ว่า

เราก็เลยรู้สึกว่าก็อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เขาก็บอกทำเลย ใช้ชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ พี่โทนี่ก็
คือแบบตามใจ ภรรยา
เรียกว่าภรรยาได้แล้วเนาะวันนี้ เนาะเออ ใช่ครับเรียก ภรรยาได้แล้วครับ

เขินคือแบบอย่างบางทีให้เราแบบเดินเอ้ยมองกันอะไรเงี้ย

เรา ก็ ก็จะแอบเขินนิดนึงครับ ไม่ได้ เลย
แต่เมื่อกี้มีในช่วงพิธีใช่ไหมคะ

เจ้าบ่าวเจ้าสาวลุกขึ้น

ใครเป็นคนลุกก่อนพิธีกรแอบแซวว่า

ยอมยอมยอมยอม อะถาม ถึงเรื่อง ขอ อนุญาตขออนุญาตแซวนิดนึงถ้าเกิดพูดอย่างนี้
หมายถึงว่าพี่โทนี่คือเข้าชมรมอะไรนะ

เหรอครับมีชมรมนั้นด้วยเหรอครับอ้าว

ได้จอย กลุ่มยอม แล้วยอมจริง ค่ะอาถามถึงเรื่อง

เราจะแบบวางแผนไปถึงตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อาจจะเดินทางสักพักหนึ่งก่อนครับ ใช่ อ๋อ อีกอีกนาน
อะไรอย่างนี้เหมือน เดิมใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ ถ้าเปิด ประเทศเรา ก็อยากจะ อยากจะไปเที่ยวเอ่อืมอืม อืม

รอบโลกไหมคะ โควิดหายเนาะ เอ่อ หนูว่ารอให้บินได้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีนึงแต่ว่าก็ เที่ยวใน
ไทยก่อน พยายามไปให้ครบแหละก็
อยากอยากได้ประสบการณ์ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องเรื่องลูกก็ เดี๋ยวว่ากัน

ที่คิดตอนแรกอ๋อ ให้ให้ ให้ ไม่มีครับ ใช่ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้
คุณแม่ก็ให้เป็นของขวัญนะคะก็เหมือน

ในในประเทศอยู่ใช่ไหม ในประเทศอยู่ ในประเทศ

ด้วยกันแบบในโลกนี้คือจะไปไหนอะ อืมที่แรกที่จะไปที่

ถิ่นอะไรเงี้ย อะ เหมือนเดิมอืมมีอะไรอีก คำมั่
อวยพร ให้
เน้นเรื่องความสุขกับสุขภาพครับ

ว่าอย่าง อย่างถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพของเราดีดูแลสุขภาพกันและกันดีอะไรเงี้ยเราคงมีความสุข

เดียวกันแล้วนะเราจะต้องยังไง
ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยตกลงกัน เรารู้ด้วยใจครับ ใช่ครับ มองตาก็รู้ใจ
จริงไม่อยากมานั่งสัญญากันเนาะว่าแบบ

ตอนนี้เราเชื่อใจกันได้อยู่แล้วว่า
ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็ดูแลในส่วนของเราได้ดีเหมือนกัน
อีกหนึ่งเรื่องค่ะอยากถามนี้พอดีก่อนที่มันจะแต่งงานเนาะอย่างที่รู้ว่ามันจะมีประเด็นดราม่านิดนึง เออ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องแม่ย่านาง เออตกลง เรื่องนี้ ครับ ลูก

คือถ้าใครเชื่อแบบไหนก็ก็เขาก็จะเชื่อแบบนั้นอะไรเงี้ย
แต่เราเราสองคนเรารู้สึกว่าเราเชื่อตัวเองมากที่สุด
อันนั้นคือแค่จอดรูปจอดรถแล้วถ่าย รูป อะไรอย่างเงี้ย จอดรถ ได้
ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เราก็รู้สึกว่าสักประมาณ เก้าสิบเก้า
นะที่ที่เขาก็เห็นแบบไม่ได้เห็นว่าเป็น

ว่าก็อาจจะมีอย่างที่บอกนะครับสังคมเรากว้างอะเรายังมีคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่ออยู่อยู่เยอะอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้อะไรนะ
จริงก็ต้องดูที่เจตนาด้วยแหละว่าเออเราทำ เพื่อถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เราไม่ได้แบบ ไปพลาดอยู่ตอนแบบขับรถจริงๆหรืออะไร

นั้นปลอดภัยแน่นอน อ่าโอเคก็ไม่ติดใจอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะอะหลังจากเสร็จสิ้นงานวันนี้เราจะมี after อ๋อไม่ติดใจเลย
หรืออะไรต่อคะตอนเย็น
จะมีงานเย็นที่ไลฟ์กันตอนประมาณสี่โมงเย็นทางช่อง YouTube ของเรานะคะ
ถ้าอยากดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องเอามา
เฮ้ยแต่
กิมมิคของงานอีกงานหนึ่งเนาะที่แบบว่าทุกคนจะต้อง ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่คือ
คืออยากฝากเอ่อกระจายข่าวด้วย เพราะว่าเราเราตั้งใจคิด
เราก็รู้สึกว่าคนต้องมาร่วมงานเราได้น้อยแน่เลยอย่างเงี้ยโดย

ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเรามีไลฟ์สดดีกว่า

ในช่วง ใช่แล้วก็แล้วเนี่ยสี่โมงเย็นเนี้ย จะได้แบบใกล้ชิด

แบบเหมือนเราถ่ายรายการไปท่องเที่ยวกัน

เราได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่พงเดชพี่พงเดชเขา มาเขียนบทแล้วก็กำกับให้เป็น เป็นหนัง wedding ของอ่า เป็นหนัง
เราอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นหนัง wedding ที่ รอดูเลยว่าผม

แต่เราก็คือเจตนาคือ

เราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราตั้งใจที่จะ

เหมือนเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เลยอะ

แต่ไม่รู้ถึงเวลาจริงทำได้ไหม เออเดี๋ย

เห็นตัวอย่างเอ่อหนังหนังสั้นใช่ไหมคะ ค่ะ ครับ

คืออื้อหือพูดแล้วขนลุกเลยอะ

แฟนๆก็แบบมาเมนว่าแบบโอ๊ยแบบยังไง
ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยตื่นเต้นรอคอยอะไรอย่างเงี้ย

อยู่ที่บ้านอยู่ในห้องน้ำอยู่ที่ไหนก็ร่วมงานเราได้ทั้งหมด อยากจะแต่งตัวก็ได้ อืมอืม
แบบบังเอิญว่าแบบ เราก็คุยกันแหละว่าเออเราทำอะไรเป็นเป็นของขวัญดี

เราชอบงานพี่คงเดชอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออพี่โทเคยร่วมงานด้วยลองถามไปได้ไหม
อะไรเงี้ยแล้วแบบ ต่างได้

พี่คงเดชก็เหมือนเขาไม่เคยทำเนี่ยนะหนัง wedding

เขาก็แบบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดีเขาอยากอยากอยาก อยากทำให้เป็นของขวัญพวกเรา

ค่ะ โอเคเนาะ เออเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ โอเค มีเซอร์ไพรส์ในงาน จะแอบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ ไม่ไม่แบบ

ขอบคุณนะ คะ ขอบคุณ นะคะ ขอเป็นยืนหันหน้าออกนะ

อืม
บ่าวสาวพร้อมนะคะ

อ้าไปแล้วค่ะ เป็นยังไงคะในที่สุด
ค่ะเรียบร้อย ครับใช่แล้ว

ตื่นตั้งแต่ปีไหนเอ่ย

ง่วงมากตอนนี้ ก็พักผ่อนค่อนข้างน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ก็โอเคค่ะอบอุ่นดีค่ะ อืม ครับ อืมต้องถามอย่างนี้ก่อนทำไมถึงเลือกที่จะมาจัดเขาใหญ่คะ อ๋อ
คือ ทางคุณแม่เมย์ครับที่เขาเป็นเจ้าของเอ่อเป็นคล้ายๆว่าแบบ
เป็นหุ้นส่วนของที่นี่นะครับเขาก็เหมือนกับเรารู้จักกัน

ว่าชวนเรามาดูอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกชอบที่นี่ด้วย อืม
จริงๆคุณแม่เมย์เขาพาไปดูหลายที่เหมือนกันนะครับ คือเราเราก็
จริงๆเราก็นึกไม่ออกครับว่าเราจะจัดยังไงอะไร

นะครับก็แม่เมย์ก็
เป็นหนึ่งในคนที่แบบเต็มที่มากค่ะ
เราไปแบบไปหลายที่ครับดูจนเรารู้สึกว่าเออเราเราชอบที่นี่ครับ เป็นไงคะที่ออกมาวันนี้แบบโหบรรยากาศดีมากด้วยข้างนอกแบบลมเย็นสบาย

พี่โทนี่กับพี่แก้วเป็นไงคะถูกใจ ก็ ก็ชอบอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ดีนะครับ เหมือนกับคือเรา

อากาศจะเย็นกว่านี้ครับ แต่ว่าวันนี้เริ่มเริ่มร้อนขึ้น
ก็แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าจริงๆช่วงที่อากาศเย็นก็
คือเหมือนกับข้างนอกก็เย็น
อืม อ่าเห็นไหม มีอะไรยังไงบ้าง งานพิธีตอนเช้า
อะไรยังไงบ้างผู้ใหญ่มาดูอบอุ่นมากเลย อืม น้องแบ อ๋อ
พิธีเช้าใช่ไหมครับ คือก็จะมีเอ่อ เฉพาะแขกผู้ใหญ่ของเราทั้งคู่จริงๆครับก็เลย
ก็จะเป็นเนี่ยห้องห้องเล็กๆก็สามารถที่จะฟิต
คนได้เนี่ยครับ ใช่เรา เป็นตามประเพณีไทยใช่ไหมคะ
เราก็จัดแบบไทยๆครับแต่ก็อาจจะมีลดทอนแบบพิธีกรรมอะไรหลายๆอย่างออกไปบ้าง

ทำไมเราถึงเลือกที่มอบต้นไม้ต้นพยุงใช่ไหมคะให้
นั่นแหละ ครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราชอบไอเดียนี้อืมค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราคุยกันว่าเมื่อหม้อเสร็จแล้วเราจะไปปลูกด้วยกันที่เขาใหญ่
เพื่อ วันหนึ่งเราเราจดจำได้ว่าเราเคยแบบมี การปลูกต้นไม้ต้นนี้ด้วยกัน
เผื่ออนาคตมันโตไปเราจะไปดูอะไรอย่างเงี้ย

ก็จริงๆเราก็เลือกเป็นไม้ใหญ่ครับ

วางแผนไง

หนูว่าคือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีการวางแผนอะไรขนาดนั้นเนาะมันหนูว่ามัน
คงเหมือนเดิมแหละค่ะเป็นเป็นแบบที่เรา
ยังแยกย้ายกัน

หรือจะ ลด ลงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ครับก็

ว่าก็เราก็จริงๆเราก็จะมี plan ไปทำแบบทำฟาร์มกันทำสวนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ก็อาจจะต้องไปทุ่มเวลาตรงนั้นให้มากหน่อย

หมายถึงว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเหรอ ธุรกิจหรืออะไรยังไงคะ เป็น

อ๋อคือโอ้ยคุย

เราสนใจวิธีการทำการเกษตรแบบ

ครับหรือว่าโคกหนองนาอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันไม่ใช่การ รวมๆนะคะ
ที่เพื่อเพื่อ เพื่อเป็นธุรกิจครับแต่เป็นเพื่อกินเพราะว่าเรา เราเป็นวี แกนกัน อ๋อใช้เอง
หมายถึงว่าเราเราไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์กันแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามีที่ปลูกอาหารเป็นของตัวเองก็คงง่าย
ก็อยากลองเหมือนกับเป็นไลฟ์สไตล์อีกแบบ อย่างอย่าง ค่ะ
เมื่อก่อนไลฟ์สไตล์เราอาจจะไป camping เยอะ ไปเที่ยว เยอะ อ่า อ่า
อยากกินข้าวโพดไปปลูกข้าวโพดอะไรเงี้ย ฮะ ค่ะ เป็น นี่คือแผนแผนหลังจากที่แต่งงานไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ยังรับครับยัง รับ ครับเออ เออเรื่อยๆเนาะ อย่างแก้วเราวันนี้คือสวยนะดูแบบ เก๋ ไก๋เออไม่ สวยแต่วันนี้ดูดู ดูแบบ แปลกตา เออ เป็นลุคแบบ วันอื่นไม่สวยเหรอะคะ มันเป็น ลุคแบบ ชุดชุด ไทยแต่ ว่าแบบความแบ บเออ ความ ใช่คนก็ ตอนที่ย้อมผมตอน แรกเออเอาตัดผมก่อนดีกว่าตัดผม สั้น อ่า อ่าอ่า ค่ะ

วันวันหนึ่งแหละที่มันแบบเออก็จัดขึ้นมาเพื่อให้คนได้
รับรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าก็อยากทำอะไรก็

ผมทำเลย ใช่ ใช้ชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ครับ อืมก็พี่โทนี่ก็คือแบบตามใจ

แต่เมื่อกี้มีในช่วงพิธีใช่ไหมคะที่คุณพ่อคุณแม่พยุงเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงค่ะใครเป็นคนลุกก่อน
พิธีกรแอบแซวว่าใครรู้ก่อนคนนั้นเป็นใหญ่ในบ้าน

เป็นแบบนี้ อย่างนี้ ยอม ยอมยอมยอมอืม อะถาม ถึงเรื่อง อะคือเรายอมว่างั้น เถอะใช่ ไหมอ่าขอ อนุญาตขออนุญาตแซวนิดนึงถ้าเกิดพูดอย่างนี้หมายถึงว่าพี่โทนี่คือเข้าชมรมยอมครับยอมอะไรนะ
ชมรม เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เหรอครับมีชมรม

เขาก็มีการ ได้ ฝากขอไลน์ชมรม จะได้ แซวๆกัน อะไรอย่าง เงี้ย
จอย กลุ่มยอม แล้วยอมจริง ค่ะอาถามถึงเรื่อง มีเบ
หน่อยอะไรเงี้ยเราจะแบบวางแผนไปถึงตรงนั้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ อืม อาจจะ

อีกสักพักหนึ่งก่อนครับ ใช่ อืม อีกอีกนาน ไหมอะ หมาย ถึงว่าหมายถึงหลังจากนี้อาจจะมีไปเที่ยวกันอะไร

ถ้าเปิดประเทศเราก็อยากจะ อยากจะไปเที่ยว

รอบโลก ไหมคะ อืม คง
เนาะ เอ่อ หนูว่ารอให้บินได้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีนึงแต่ว่าก็
ไทยก่อน พยายามไปให้ครบแหละก็
อยากอยากได้ประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง
ลูกก็เดี๋ยวว่ากัน
ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ แพลนฮันนีมูน
ไปไหนกันเอ่ย อืม ไม่มี น่าสน อะไรแบบ ที่คิด

ใช่ครับ ในในประเทศ

เคยเคยคิดไหมคะว่าถ้าเราแต่งงานปุ๊บถ้า
มันไม่มีแบบสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

ในโลกนี้คือจะไปไหน อืม

เออ อยาก ไปอินเดีย มากอยากไปอินเดีย มาก ใช่ค่ะ เรารู้สึกว่าเออใช่ไหมอินเดียอินเดียครับ ลุยเลย ลุย
มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยต้องต้องลองไปอินเดียสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วแบบมัน

แล้วก็ น่าจะมันอยู่อะค่ะ ถ้าได้เจอกับคนแบบท้องถิ่นอะไรเงี้ย น่าจะถ่ายรูปสนุก มีอะไรอีกคะคำมั่น
วันนี้ผู้ใหญ่อวยพร ให้คู่เรายังไงบ้าง
เน้นเรื่องความสุขกับสุขภาพครับ

เท่าที่จำได้นะครับก็

จากนี้อะเราจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วนะเราจะต้องยังไง

ฉันจะรักเธอตลอดไปหรืออะไรเงี้ย

ตอนนี้เราเชื่อใจกันได้อยู่แล้วว่า

ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูแล
ได้ดีและการที่ดีค่ะ อืม อีกหนึ่งเรื่องค่ะอยากถามนี้พอดีก่อนที่มันจะแต่งงานเนาะอย่างที่รู้ว่ามันจะมีประเด็นดราม่านิดนึง อ่า เกี่ยวกับเรื่อง ครับ ค่ะ
รื่องแม่ย่านาง เออตกลง เรื่องนี้ ขออนุญาตถามหน่อย ครับ ลูก ลูก

รู้รู้จักแต่เรื่องแม่ยายครับ อืม หนูว่าจริงๆมัน

ก็ก็เขาก็จะเชื่อแบบนั้นอะไร
ระวังตัวเอออันนั้นคือสิ่งที่เราเชื่อ
อันนั้นคือแค่จอดรูปจอดรถแล้วถ่ายรูป

เอาจริงๆด้วยความที่หลายคนก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็นแฟชั่นไงเป็นแบบพรีเวดดิ้งที่ออกเป็นแฟชั่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมยังมีคนเข้ามาแบบเอ๊ะเหมือนคอมเมนต์ดราม่าหรืออะไรอย่างนี้แสดงทัศนคติ จริงๆเราเรา

ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เราก็รู้สึกว่าสักประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่เขาก็เห็นแบบไม่ได้เห็นว่าเป็นอะไร
แต่ว่าก็อาจจะมีอย่างที่บอกนะครับสังคมเรากว้างอะเรายังมีคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่ออยู่อยู่เยอะ
อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้อะไรนะครับ จริงๆก็ต้องดู
ตนาด้วยแหละว่าเออเราทำ เพื่อถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เราไม่ได้แบบ ไปพลาดอยู่ตอนแบบขับรถจริง ๆ หรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น
ปลอดภัยแน่นอน อ่าโอเคก็ไม่ติดใจอะไรอย่างนี้เนาะ

อะหลังจากเสร็จสิ้นงานวันนี้เราจะมี after party ไหมคะหรือว่ามีงานต่อ หรืออะไรต่อคะตอนเย็น

แล้วก็จะมีไปดินเนอร์ที่หน้าบ้านต่อแล้วก็ after party
แต่ว่าทุกคนก็ถ้าอยากดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องเอา
เอง เนี่ยแหละ เป็นกิมมิคของงาน อีกงานหนึ่งเนาะที่แบบว่าทุกคนจะต้อง ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม เฮ้ยแต่ ใช่ คือ
คืออยากฝากเอ่อกระจายข่าวด้วย เพราะว่าเราเราตั้งใจคิดคิดมา
เพราะว่าเราตอนที่เราขอแต่งงานกันช่วงโควิดพอดีใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่าคนต้องมาร่วมงานเราได้น้อยแน่เลยอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศกันหรือว่าแบบแฟนๆคลับเราที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไงได้บ้าง
ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเรามีไลฟ์สดดีกว่าในช่วง

แล้วก็เป็นเป็นช่อง YouTube ที่เราแบบเหมือนเราถ่ายรายการไปท่องเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ของขวัญพิเศษชิ้นหนึ่งก็คือเราได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่พงเดช
แนว มาก ใช่ดูteaser แล้วก็ อืม เรียก เรียกว่าน่าจะเป็น งานงานแต่งแรกที่มีไลฟ์สดเลยหรือเปล่าคะที่แบบว่า ไม่ แน่ใจ ไม่แน่ใจ แต่ แต่เราก็คือ เจตนาคืออยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมงานเราไลฟ์สดในพิธีอืม ค่ะ เลยค่ะ ไม่ ไม่แน่ใจว่ามี
เราตั้งใจที่จะตั้งกล้องไว้เยอะมาก แล้ว ก็มีทุก มุม แล้วก็เหมือนตัด หลายมุมใช่ ไหม

ไปดู ใช่ไหมคะ คือ คืออื้อหือพูดแล้วขนลุก
ใช่ครับขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง

แล้วก็รอเปิดทิ้งไว้ครับ

อยากจะแต่งตัวก็ได้อยากจะแบบเออใส่โบว์ไทไปกับเราอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของของใครเอ่ยที่แบบว่าแบบจะต้องมีหนังสั้น
หนังสั้นนี่คือแบบบังเอิญว่าแบบ
อะไรเป็นเป็นของขวัญดีอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยลองถามพี่พงเดชไหมเห็นเคยร่วมงานกันเรื่อง Snap
เราเราชอบงานพี่คงเดชอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออพี่โทเคยร่วมงานด้วยลองถามไปได้ไหมอะไรเงี้ย

พี่คงเดชก็เหมือนเขาไม่เคยทำเนี่ยนะหนัง wedding

เขาก็แบบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดีเขาอยากอยากอยาก อยากทำให้เป็นของขวัญพวกเรา

โอเคเนาะ เออเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ โอเค มีเซอร์ไพรส์ในงาน จะแอบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ เซอร์ไพรส์อะไร ไม่ไม่แบบ